อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องนี้หมาเป็นเหตุครับ

แล้วถ้าหากว่าเพื่อนบ้านกันบ้านนี้ชอบหมาอีกบ้านไม่ชอบหมานี่

คือหมาของเราเรารักแต่ไม่ใช่คนอื่นจะรักด้วยไง
ครับผมจากเรื่องราวที่เมื่อวานเล่าไป
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วฟังความสองด้านคุณผู้ชมครับ
จำภาพเหตุการณ์นี้ได้ใช่ไหมครับ ผมเล่าไปเลยก็แล้วกันนะฮะ อืมใช่
จากเมื่อวานนี้ที่เราเห็นคลิปเหตุการณ์นี้ที่มีการทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็มีคนเจ็บแล้วนำมาสู่ภาพของฝรั่ง
ที่เขาตาปูดแล้วก็มีเลือดอาบแล้วก็มีบาดแผลตามเนื้อตามตัวนะครับ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เดี๋ยวลองดูภาพคน เจ็บนะ อันนี้ถนนหลวง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กุมภาวะปี
ในพื้นที่ อุดรธานี จำได้ ใช่ไหมเมื่อวานที่ คุณขวัญเล่าเอาไว้ ยั่วยั่วตรง ไหน ตรงไหนมัน ไม่ใส่
แล้วเขาก็บอกว่าฝั่งของคู่กรณีที่มาทำร้ายเนี่ยขับรถมาผ่านแล้วก็ด่า
ว่าถ่ายคลิปหาจุดจุดมึงเหรอ โดนทำร้ายร่างกาย ดูสภาพสิคะ
ซึ่งเมียของฝรั่งเนี่ยเป็นคนอุดรนั่นแหละ แล้วก็ได้เขยต่างชาติมาเป็นเขยในพื้นที่เนี่ยนะของหมู่บ้านเนี่ย ค่ะ
บอกว่าไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนนะ แต่ว่าโอ้โหเธอดูสิว่าทำไมทำกับผัวฉันแบบนี้อืม
นี่นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยด่าไม่พอนะถลกกางเกงลงสายก้นไปสายก้นมาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
เหล่านี้เนี่ยก็เลยทำให้ในฝั่งของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณชนลดาครับบอกว่าสามีของเธอเนี่ยนะฮะทำร้ายถูกทำร้ายร่างกายและเพราะว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
คือเลี้ยงหมา เอาไว้หลาย ตัว แล้วบาง ครั้งก็จะ พาหมา เนี่ย จูงหมาเนี่ยไปเดินเล่น อันนี้ที่ตอนต้นที่มีปัญหากันเขาจะบอกว่าสั้นบัก ฝรั่งบัก ฮานี่ กับหมา มันแท้ สินะ
เริ่ม ต้นเลย ปรากฏ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ชอบหมาครับด่าบ้างใช้หนังสติ๊กยิงมาบ้าง
ทำร้ายร่างกายบ้างซึ่งไอ้ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่าแล้วเมื่อตอนยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยมันถึงขั้นรุนแรง
ต้นเลย ขี้หมา กับกับยั่วยุอารมณ์ หลักๆคือเขาอ้างอ้างแค่ว่า ขี้หมา อืม
พวกพี่เดินไปยังไม่ถึงสองสองนาทีเลยพวกพี่ก็เดินกลับแล้ว
ล่าสุดที่คุยกันแบบแบบเจรจาดีๆน่ะเขาโยนก้อนหินขนาดนี้สามก้อน
ใหญ่เลยนะใส่แฟนเรา แล้วก็ยิงหนังสติ๊กที่แฟนพูดฟังโดนหัวฉันด้วย
ยิงตลอดถ้าไม่มีคนนี่ ตามที่แฟนพูดยิงตลอดนะ
ไม่รู้ว่ายิงใส่คนหรือใส่หมาแต่ยิงตลอดถ้าไม่มีคนเห็น
นี่คือในฝั่งของคนเลี้ยงหมาส่วนคู่กรณีครับเราเจอแล้วฮะค่ะ
คุณสมจิตอายุ หกสิบหก ปีครับ คุณสมจิตท่านนี้
ลุงสมจิตบอกว่าผมเป็นรปภอยู่ที่คลินิกฟอกไตแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่เยื้องกันกับบ้านของผัวเมียคู่นั้นแหละ
คือปัญหามันเริ่มมาจากนี้คุณนักข่าวฟังดี
คุณผู้ชมเราฟังพร้อมกันฮะ
ลุงสมจิตบอกว่าฝรั่งผู้ชายคนนั้นชอบจูงหมาออกมาเดินเล่น
แล้วไม่คอยดูแลหมา ปล่อยให้หมาเนี่ยเข้าไปอึในคลินิก
ซึ่งเขาทำงานอยู่ไงเขาเป็นรอปภอยู่ในคลินิกไงนี่นะฮะ
ปล่อยหมาเข้าไปอึในคลินิกเขาก็เลยต้องหาก้อนหินเนี่ยเครื่องออกไป
เพื่อไล่หมาไม่ให้มาอึ มัน เรี่ยราดมันเลอะเทอะนี่นะฮะ อืม
ก็อาจจะสอดคล้องกันกับที่เมียของฝรั่งเล่าเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาใส่คนหรือใส่หมาอา
แต่ที่ลุงสมจิตบอกคือปลาเพื่อไม่ให้หมาเนี่ย

ไม่หนำซ้ำ ไม่อืดตรงคลินิก
ตรงไหนว่างมันถ่ายเรียราชไปหมดเลย
บริเวณตลาดนัดข้างบ้านเนี่ยมันก็ไปปล่อยระเบิดอึเอาไว้ฮะ
มีหลายครั้งนะถึงขั้นว่ามาอึที่หน้าบ้านของลุงเขาด้วย
ลุงเลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้มันเกินไปไหมล่ะมันไม่ไหวนะ
คือคุณเลี้ยงหมาได้แล้วคุณมาปล่อยให้มันอึเรียราดแบบนี้

ที่ผ่านมาเคยมีเรื่องกันยอมรับหลายปีทำร้ายร่างกายกันสี่ครั้ง
ในห่วง สี่ ปีนะฮะ เฉลี่ยปีละครั้งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นคนกลางมาไกล่เกลี่ยแล้ว
แล้วตกลงกันว่าเอาล่ะอยู่ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
แต่ก็มาเกิดเรื่องจนได้ ลุงบอกเพิ่มเติมครับว่า
ที่เขาบอกว่าเขาเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวลองขึ้นภาพคู่ที่เขาแบบตาปูดก็ได้ครับ

คุณดูฝรั่งคนนั้นเคยเอาไม้มาตีลุงเหมือนกันนะ
คือไม่ใช่เขาเจ็บอย่างเดียวลุงเองก็เคยเจ็บมาก่อนฮะ

บ่เป็นหยังแต่อยู่ข้างนอกก็บ่เป็นหยังอยู่ถนนสิอันไม่เข้าไปผม
ฝรั่งคนนี้แล้วผมเนี่ยนะไล่หมามันไปไปไปเนี่ยแล้วผมเอาก้อนหินปลา
ตอนแรกมันจะไม่ไปไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลุงสมจิตเขาเล่านะครับ
เบื้องต้น ต่างฝ่ายต่างแจ้งความครับ ทำร้ายร่างกาย อืม
แล้วก็ยังหาข้อยุติไม่ได้เลย ก็เอาใจช่วยสองฝ่ายครับ
อยากให้ลงเอยด้วยดีคือไม่งั้นแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันจะลำบาก
จริงข้อยุติมันดูไม่ยากนะคุณคิงนะถ้าเกิดเป็นขวัญนะ
ขวัญมองมองแบบนี้ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเราเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกไปเดินเล่น
คือแน่นอนแหละมันเริ่มไม่ใช่บริเวณบ้านเราแล้วมันจะต้องเป็นที่ทางสาธารณะ ครับ
คุณรู้แล้วว่าหมามันจะต้องไปอึไปฉี่ถูก ไหมตามทาง อ่า
คุณเอาถุงพลาสติกไปเลยไหมพอไปถึงเราเห็นเขาไปอึตรงไหน
เราเก็บใส่ถุงอยู่ตรงไหนเราเก็บแล้วเราเอากลับบ้าน

หรือไม่ก็เปลี่ยนพื้นที่ในการพาหมาไปเดินเล่น
จะได้ไม่ต้องไปเจอเจอกันส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ใจเย็นครับ
คุยกันดีๆก็แล้วกันเพราะสุดท้ายแล้วก็เนี่ยคือเจ็บทั้งคู่อะ สี่ปีสี่ครั้งจะมีอีกไหมอะ